พูดถึงวงการเพลงคุณผู้ชมนะคะมีอีกสามหนุ่มกับหนึ่งวง
หอบข้าวหอบของมาเยอะเลย ใช่นะคะมาเป็นแบบว่า
ส่งหนุ่มส่งของตกใจเลยยืนรอกันสามคน
ส่งอาหารแทน รับจ๊อบคุณผู้ชมค่ะผ่านตัวมาเป็นคนส่งของ
มอบรอยยิ้มแล้วก็เสียงเพลงกับแฟนนี่นำไปส่งจริงนะคะ
โดยพี่เมธีนะคะเปิดใจว่าเอาจริงเลยนะงานโชว์ตัวทั้งหมดตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว
ถึงวันนี้ตอนนี้หนึ่งร้อยงานแคนเซิลหมดเลยคุณผู้ชม
แต่อย่างไรวงก็ต้องอยู่นะคะก็เลยมาทำอาชีพเสริมค่ะ
แล้วก็ปั้นเพลงสามซิงเกิ้ลรวดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
โดยเร็วนี้นะคะลามนูลก็บอกว่าเดี๋ยวได้ฟังอัลบั้มเต็มแน่นอนพฤษภาคม
ฝากกำลังใจทุกคนต่อสู้กับโควิดรอบใหม่ให้จงได้ด้วยค่ะ

รายได้ดีนะฮะเพิ่งรู้ว่าเป็นรายได้ดีนะครับ

น่าจะวางแผนประมาณเดือนพฤษภานี้ถ้าไม่ติดขัดอะไรนะครับ
สถานการณ์โควิดนี้อยากให้ทุกคนอดทนแล้วก็จับมือแล้วก็ไปด้วยกัน
แล้วก็มั่นใจว่าฝาหลังฝนเนี่ยย่อมสวยงามเสมอ

นะคะ เพราะว่าล่าสุดนะคะ คุณสมเมย์ค่ะ มือกลองวงลาบานูนะคะ
ยังฝากอาชีพเสริมทำห่อหมกมาให้กินนี่
อร่อยมากคุณผู้ชมเป็นแบบสูตรชาววัง

อร่อยมากค่ะคือต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าใจแหละ
สถานการณ์โควิดสิบเก้ามันระบาดหนัก
ดาราหลายคนเขาก็ไม่ได้ออกงานอีเวนต์ไม่ได้ไปร้องเพลง
ก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริมที่เขาหยิบจับกันได้
กันด้วยเนาะ ตามได้ในเพจเลย พวกพี่เขาตลอดไปแล้วกันนะ